ในคดีของคุณตังโมยังมีพยานอีกสองท่านที่ยังไม่ได้เข้าให้ปากคำคือคุณโบทีเค

ตอนช่วงประมาณตีหนึ่งถึงช่วงประมาณสักตีสี่
แล้วก็คุณบิ๊กคุณบิ๊กเนี่ยเป็นคนที่ไปแชทคุยกันกับกติก
ที่ให้มีการปกปิดเรื่องของการปัสสาวะบนเรือของคุณตังโมด้วย
ทั้งสองท่านต้องถูกเรียกไปสอบปากคำด้วย
แต่เมื่อวานนี้ตำรวจมีการเรียกคุณจ๊อปกับผู้หญิงที่บอกว่าเป็นแฟนสาวของคุณจ๊อปเข้าไปร่วมให้ปากคำด้วย
ไปดูการให้ปากคำเมื่อวานหลังจากที่มีการไปจำลองเรื่องของการลงเรือต่างนานานี่แหละนะฮะ
ซึ่งคุณจ๊อปเองหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์การตกเรือเสียชีวิตของคุณแตงโมเองเมื่อวาน
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพนนทบุรีเพื่อเป็นการสอบปากคำเพิ่มเติมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่ได้มีการลงเรือจำลองเหตุการณ์ร่วมกันกับปอและกติกไปก่อนหน้านั้น
เมื่อวานเนี่ยนะฮะจ๊อปเองมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นแฟนสาวเดินทางมาด้วย
มาให้ปากคำร่วมกันกับตำรวจนี่ผู้หญิงคนนี้ครับ
ซึ่งพอแฟนสาวของคุณจ๊อปปรากฏตัวที่สพเมืองนนทบุรี

แน่นอนนะฮะเธอก็ไม่ได้ตอบคำถามใด
ซึ่งมีบรรยายงานจากกองทัพนักข่าวที่อยู่หน้างาน

ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แฟนคุณจ๊อปนะ
แต่ที่มาปรากฏตัวเพื่อต้องการจะเบี่ยงเบนความสนใจจากสื่อให้มาที่นักผู้หญิงคนนี้

ปรากฏว่าคุณจ๊อปใช้จังหวะนี้

เพราะสื่อมาลุมผู้หญิงคนนี้หมดแล้ว

กันก็มีกระแสข่าวออกมาได้ว่าอาจจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มหนึ่งคนในความผิดฐานประมาทกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ขณะที่ตอนนี้พนักงานสอบสวนเองมีการสอบปากคำไปแล้วทั้งหมดกว่าสิบสามปาก
แต่ยังมีอีกสองคนก็คือคุณโบไทอัมคิงดอมคุณโบไทอัมคิงดอมนะฮะที่ปรากฏตัวในภาพวงจรปิด
ที่ไปอยู่กับกลุ่มผู้อยู่บนเรือเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะในอู่ต่อเรือเนี่ยคุณโบเสื้อสีเหลืองเนี่ยที่ขับรถมากับคุณกติกแล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวคุณโบเนี่ยต้องไปให้ปากคำด้วยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์มีใครโทรหาคุณไปที่อู่เรือไปทำอะไร

คุยอะไรกับคุณกติกและผู้ชายในภาพ

แล้วก็มีคุณบิ๊กผู้ชายคนนี้

มันมีการปรากฏเป็นบทสนทนา

ในประเด็นลักษณะที่ให้ปกปิดเรื่องของการที่โมเนี่ย

มาสอบปากคำด้วยนะครับว่าเกี่ยวข้องอย่างไร

บนเรือตอนนี้ตำรวจเก็บข้อมูลไป
ตรวจสอบแล้วทั้งรูปภาพ

แล้วรายละเอียดของเวลาสถานที่

เปลี่ยนแปลงได้มันสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด